คุณผู้ชมค่ะที่บ้านหลังหนึ่งค่ะในซอยนวมินยี่สิบสี่นะคะ
บึงกลุ่มพบศพผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่กลางบ้านเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่บ้านนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
แต่มันมีประเด็นที่ว่ามีป้ายข้อความเขียนทิ้งเอาไว้
เขียนเอาไว้ว่าพี่โจได้โปรดโอนเงินคืนให้ผมด้วยวันนี้จะได้จบจบ
ผมจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายอีกผมต้องการแค่เงินของผมคืนแปดร้อยสี่สิบบาท
ต้องจ่ายค่าซ่อมรถกรุณารักษาคำพูดด้วยโตแล้วและลงชื่อเอาไว้ค่ะ
แปดร้อยสี่สิบบาทเหรอแปดร้อยสี่สิบบาทนี่นะคะ
แล้วก็ตรวจสอบที่บ้านเนี่ยมีกระจกหน้าบ้านแตกอยู่บานหนึ่ง
สภาพศพคือใส่กางเกงสีดำไม่ใส่เสื้อนะคะนอนจมกองเลือดอยู่
หน้าทีวีที่ชั้นหนึ่งตัวงอพิงโซฟาอยู่มีพัดลมเปิดอยู่นี่ค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้นะคะคือพบศพเนี่ยช่วงค่ำเมื่อวาน
วันนี้ทีมข่าวไปดูบ้านปิดเงียบค่ะเขาก็ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับญาติของผู้เสียชีวิตนางนีนามสมมุตินะคะอายุเจ็ดสิบ
เป็นญาติของผู้เสียชีวิตขอใช้ชื่อว่าโจอี้เป็นนามสมมุตินะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุสี่สิบเก้าเป็นผู้ชาย ญาติให้ข้อมูลว่า
รู้จักกับพ่อของผู้เสียชีวิตเป็นอดีตตำรวจนะคะก็คือเป็นตำรวจเกษียณอายุราชการไปแล้วอะค่ะ
พ่อเขาส่งไปเรียนที่อเมริกาตั้งแต่จบมาไม่ได้ทำงานอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเป็นสิบกว่าปีค่ะ
โจอี้เป็นคนนิสัยดีไม่สูงสิงกับใครก็เคยมีเพื่อนมาหาบ้างนะคะ
ไม่เห็นว่าเขามีปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ก่อนจะเจอศพเนี่ยก็ยังบอกกับคนดูแลโจอี้เลยว่าปีนเข้าไปดูหน่อยซิ
โจอี้เป็นอะไรหรือเปล่าเงียบเลย
วันที่สามคนที่ดูแลเขามาป้าก็เดินออกไปป้าก็บอกว่าไอ้เนี่ย ไอ้เขาก็ไปก้มมอง
ว่าอ้าวป้าก็บอกเอาพัดลมเปิดนี่ก็บอกเออพัดลมเปิด
แล้วเขาก็จะไปเอากุญแจกับพ่อเขาพ่อคนนี้แล้วก็บอกว่าลองเข้าไปดูมันก่อนดิไม่รู้มันนอนตายในนั้นหรือเปล่า
ป้าก็พูดไปอย่างเงี้ย แล้วก็เขาป้าก็เลยไปเอากระดายมันก็จะปีนเข้าไป
แล้วก็จริงก็เข้าไปแค่มองตรงกระจกมันแตกอะ ก็บอกโอ้ยตาย
ลูกเคยก็เข้าไปดูบอกอุ้ยตายตัวนี่นะแล้วก็มาพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจมาพิสูจน์
เขาบอกว่าตายเมื่อวันที่สองตอนค่ำ
ก็คือวันที่เพื่อนมาหานั่นแหละ ยังไม่ตายแล้วตัวที่เขามาหาคนที่ดูแลเขาอะ
ก็ยังไม่ตายมาถ้าจะเข้าไปตอนนั้นก็ยังไม่ตายไง
ญาติบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวค่ะผู้เสียชีวิตเป็นเบาหวานนะคะ
บอยนามสมมุตินะคะเพื่อนบ้านก็บอกว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวจริง
เบาหวานจริงจริงแต่เขาก็ดูแข็งแรงนะได้ข้อมูลมาว่าคนที่ดูแลเนี่ย
เป็นคนนำเงินจากพ่อมาให้เดือนละหมื่นกว่าบาทก็จะคอยดูแลจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะอืม
มกราคมที่ผ่านมาเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงกระจกแตก
คนดูแลก็บอกว่าติดต่อผู้เสียชีวิตไม่ได้เลย
ช่วงสายสองกุมภาพันธ์เพื่อนที่เป็นเจ้าของข้อความมาหาก็ไม่เจอ
ก็เลยเขียนข้อความทิ้งไว้สามกุมภาพันธ์บ่ายสามโมงคนดูแลมาหาก็ไม่เจอตัว
ก็เลยมาบอกว่าอุ๊ยติดต่อโจอี้ไม่ได้เลยอะ
สังเกตว่าแต่ในบ้านพัดลมเปิดก็เลยพยายามส่องเข้าไปดู
เห็นว่าเป็นศพนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
แขนซ้ายของผู้เสียชีวิตมีรอยกระจกบาดอยู่หนึ่งแผลด้วย
ก่อนเกิดเหตุมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกคนที่ดูแลบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
คาดว่าอาจจะเป็นการเสียชีวิตเองจากโรคประจำตัวหรือเปล่า
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะเจอศพอะค่ะ

ภรรยาของคนที่ให้ข้อมูลกับเราที่เป็นเพื่อนบ้านอะนะ

ฝันว่ามาจุดไฟเหมือนกับจะเผาบ้านนะคะ
ทีนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสนบึงกลุ่มบอกว่า
ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
จากการชนะสูตรยังไม่รู้สาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
แต่จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
คาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุภายในบ้าน

ส่วนบาดแผลที่ข้อมือรอยกระจกบาดเนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นบาดแผลที่ทำให้เสียเลือดมากนะคะ
แต่มันไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินอะไรด้วย
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ครับ